วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่คุณกระติกผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมที่อยู่บนเรือด้วย
วันนี้มาร่วมพิธี แล้วเห็นยืนคุยกันนี่ฮะ ค่ะ
แม่จะเรียกว่าคุยอย่างออกรถหรือว่าคุยแบบดุเด็ดเผ็ดมันดี
คือต้องบอกว่าถ้าดูจากลักษณะภาษากายเพราะเราไม่ได้ยินเสียงคุยนะคะ

ก็ค่อนข้างดุเดือดนะ เนี่ยดูจากการใช้มือจากน้ำหนักในการทิ้งมือลงไปการชี้
นี่สามนาทีกว่านะฮะตรงนี้

เห็นเขาบอกเป็นผู้จัดการส่วนตัวของคุณพิงกี้ คุณพิงกี้ดาราสาวชื่อดัง

ซึ่งก็ออกมาเรียกร้องถามความยุติธรรมที่เกิดขึ้นในคดีของคุณตังโม

คือต้องบอกว่าทางผู้จัดการคุณพิงกี้ค่อนข้างพูดคุยแบบมีอารมณ์เนาะ

คุณกระติกก็ค่อนข้างมีอารมณ์น้อยกว่าเอางี้ละกัน
ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบดูท่าทางแล้วแบบโอ้โหอารมณ์ร้อนกลับอะไรก็ไม่ใช่
ยังดูอ่อนยังดูอ่อนอยู่แต่ทางผู้จัดการคุณพิงกี้เนี่ยค่อนข้างมีอารมณ์เหมือนกัน
อาจจะเป็นการทวงถามเรื่องราวบางอย่าง
มีบางช่วงเวลาคุณกติกก็พยายามเหมือนกับอธิบาย

เนื่องจากพื้นที่ของห้องประชุมที่คริสตจักรกรุงเทพเสรีภาพกรุงเทพเนี่ย
ค่อนข้างกว้างใหญ่เป็นห้องถงใหญ่

ผู้สื่อข่าวของเราก็ช่างภาพของเราเห็นภาพระยะไกล

เพราะว่าจริงทางสื่อเขาก็จะมีโซนจัดให้อยู่

เขาอาจจะคุยกันเรื่องอะไรก็ได้เราก็ไม่รู้

แต่ถ้าเกิดว่าจะคาดการณ์กันไป
อาจจะเป็นการสอบถามเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นหรือเปล่า
ก็หลายคนเดาไปในทิศทางนั้น
เพราะว่าทุกคนก็คงอยากจะคุยกับคุณกระติก

สรุปแล้วเนี่ยอะไรที่จริงอะไรไม่จริง

คุณกระติกนอกจากไปออกรายการของพี่หนุ่มกัญชัย
แล้วก็ไป แถลงที่สพเมืองนนทบุรี
พร้อมกับคุณแซนในวันนั้น แล้วก็คุยกับคุณแม่ของคุณแตงโม
ในวันไปกราบขอเข้ามาที่สพเมืองนนทบุรี
ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อมวลชนเพิ่มเติม
วันนี้ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์นะฮะนี่นี่ตรงนี้ครับ
ก็จะเห็นว่าหน้าดำคล่ำเครียดมีการแบบว่าขมวดคิ้วอยู่เหมือนกันนะคะ
แล้วช่วงท้ายเนี่ยช่วงสามนาทีกว่าเกือบสี่นาทีเนี่ยนะฮะ
เหมือนคุณกติกพยายามอธิบายอะไรอยู่ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ใช่
นี่ฮะ ผู้จัดการส่วนตัวคุณพิงกี้ ขออนุญาตนี่เป็นภาพเคลื่อนไหวต่อไปก็แล้วกัน ค่ะ
นี่แล้วก็คุณกติกก็นั่งลง เดี๋ยวดูจังหวะนั้นอีกทีนึงนะฮะ นี่ค่ะ

แล้วก็ไปที่ศีรษะแล้วเขาเนี่ยแตะเข้าไปเลยออกแรงด้วย

ค่ะก็ขมวดคิ้วนะแต่ก็ไม่ได้เหมือนแบบ ไม่ได้ตอบโต้ด้วยท่าทีอะไรมากมายนะคะ
ส่วนผู้จัดการคุณพิงกี้ก็เหมือนกับไปคุยกับใครต่ออีกสักคนนึง
ที่นั่งอยู่ใกล้คือถ้าสังเกตดูคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นระหว่างที่สองคนนี้มีบทสนทนากัน
ทุกคนก็หันไปมองทางนั้นแหละค่ะ
ถ้าอยู่ตรงนั้นอาจจะได้ยินเสียงชัด ว่าเขาคุยอะไรกัน
นี่วันนี้คุณพี่หนุ่มกัญชัยนะฮะพี่หนุ่มกัญชัย วันนี้ก็ไปร่วมพิธีแสดงความอาลัยกับคุณแตงโมอีกหนึ่งวัน
ไปวันแรกแล้วมาวันที่สามด้วยครับเอานี่มาคุยกับคุณกติก
คุณกติกเห็นก็เดินมาหา ก็อาจจะได้สอบถามอะไรกันเพิ่มเติมก็ได้
เดี๋ยวไว้รอฟังพี่หนุ่มกัญชัยเล่าให้ฟัง
ค่ะเพราะว่าจริงรายการเดียวใช้คำว่ารายการเดียวก็ได้เนอะที่คุณกระติกไปเปิดใจเล่าทุกอย่างเนี่ย

ใช่ฮะ หลังจากนั้นพี่หนุ่มกัญชัยก็จะให้ข้อมูลอยู่บ้าง

เวลาที่มีกระแสข่าวหรือมีข่าวเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่เกี่ยวข้องกับคดีออกมา แล้วได้สอบถามไปยังกติก

หนุ่มก็จะบอกผ่านรายการข่าวหรือว่ารายการข่าวใส่ไข่ตอนมาจัดรายการที่ไทยรัฐ

ค่ะแต่ว่าท่าทีพี่หนุ่มก็ยังดูแบบสบายยังไม่ได้เครียดมากนะคะ

อาจจะเล่าเรื่องอะไรหรืออาจจะระบายความอัดอั้นหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
เดี๋ยวไว้รอฟังพี่หนุ่มกัญชัยเล่าให้ฟังอีกทีนึง